มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาปวสปีสองครับ

ปรากฏว่าข้อนิ้วนิ้วก้อยข้างซ้ายเนี่ยขาด

ขาดเลยครับเพราะว่าอะไรน้องขี่รถมอเตอร์ไซค์มาอยู่ดีครับ
ปรากฏกระบะคนงานเขาขับมาแล้วจอดแถวร้านขายของชำ

หนึ่งในคนงานที่นั่งท้ายกระบะจู่กระโดดลงมาจากรถกระบะ
แล้วตัวไปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ของน้องเขาจนล้ม

โอ้โหนี่น้องล้มลงหน้ารถกระบะเลยนะคะ
ใช่ครับล้มไปแล้วกลิ้งไปไกลเลยนะฮะ

คนงานคนนี้เขาโดดลงมาแล้วตัวเขาไปเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ของน้องปวสปีสองอะฮะ
คือได้ยินเสียงดังเฮ้ยนิดนึงแล้วก็โอ้โหถลายไปนู่นเลยอะ
หลังจากนั้นรถหยุดปั๊บน้องเนี่ยข้อนิ้วก้อยด้านซ้ายเนี่ยขาดนะฮะเจ็บสาหัส

แล้วบวกกับว่าที่น่าหวาดเสียวคือมีกระบะตามหลังน้องมาถ้าเบรกไม่อยู่แล้วก็มิ้นคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้เนี่ย
มันไม่ใช่แค่ข้อสุดท้ายของนิ้วก้อยแน่
อาจจะเป็นวินาทีสุดท้ายที่น้องจะมีชีวิตอยู่ก็ได้นะครับน่ากลัวมากนะฮะ
โชคดีว่าน้องเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ ข้อนิ้วขาดนี่ก็เรื่องใหญ่นะ
นิ้วขาดก็ถือว่าเยอะนะคะถือว่าเป็นมากเหมือนกันนะ
เหตุการณ์นี้ครับมีรถกระบะบรรทุกคนงานมาครับ
กระบะคันดังกล่าวไม่ทราบทะเบียนมีแรงงานต่างด้าวนั่งท้ายมาห้าคน
มาจอดแถวร้านขายของชำในพื้นที่ถนนจันทองเอี่ยมอำเภอบางบัวทองที่นนทบุรี
จังหวะนั้นหนึ่งในห้าคนงานนะครับที่นั่งอยู่ท้ายกระบะเนี่ย
ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขาสามส่วนผมยาวๆ พี่เขาปีนลงมาแบบนี้
เป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายขี่มาพอดีครับ
ก็เลยเกี่ยวเอาทำให้มอเตอร์ไซค์ของน้องเขาล้มถลายไปไกลกว่าสิบเมตรครับ
แล้วแรงงานคนนั้นทำท่าเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แทนที่จะวิ่งไปดูมอเตอร์ไซค์ว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ปรากฏว่าเดินเข้าไปที่ร้านซื้อเหล้าครับ ไม่ได้ตกใจไม่ได้ไปช่วยอะไรใดๆเลยนะฮะโอ้โ ฮ
ผู้เสียหายครับก็คือนางสาวเบญญาภาอายุ สิบเก้า ปี เป็นนักศึกษาปวสปี ส
บาดเจ็บปลายนิ้วก้อยด้านซ้ายเนี่ยขาดนะฮะ
แล้วน้องเนี่ยเกือบจะถูกกระบะที่ขับตามหลังมาเนี่ยเหยียบซ้ำ
โชคดีว่ากระบะนั้นเบรกได้ทันครับแล้วก็มีคนลงไปช่วยเหลือ
พาน้องส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มสิบสองกันยายนที่ผ่านมา
ทางคดีน้องบอกว่างงมากเหมือนคดีจะเงียบยังไม่มีคืบหน้าเลย
ทั้งที่มีภาพวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับได้คุยกับผู้เสียหายครับ
น้องบอกว่าอาการดีขึ้นบ้างแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน
หลังจากเลิกเรียนแล้วกระบะที่มีคนงานนั่งท้ายมา
เขามาจอดอยู่ตรงแถวร้านขายของชำพอดี จู่ๆคนงานที่นั่งท้ายกระโดดลงมาครับ
แล้วก็ทำให้รถเธอเนี่ยขี่ไปแล้วก็ไปเกี่ยว รถเลยล้ม
คนงานแถวนั้น ก็ยังดูงงๆอยู่พลเมืองดีต่างหากที่มาช่วย
หลังเกิดเหตุไปถามร้านค้าครับถึงทราบว่าคนงานรถกระบะคันดังกล่าว
เขาจะจอดแวะทั้งเช้าและเย็นเป็นประจำเพื่อให้คนงานทั้งหลายลงไปซื้อของ
แต่ว่าหลังจากเกิดเรื่องที่พอโดดลงมาเสร็จปั๊บ
ไปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ของน้องเขาจนล้มเนี่ย

ตอนนี้เธออยากเจอคู่กรณีเพื่อรับผิดชอบค่าเสียหาย
และค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดครับ
คือเขาโทรหาคู่กรณีครับแต่คือคู่กรณีไม่มา
ตำรวจเขาก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงยังใช่
คู่กรณีก็บ่ายเบี่ยงว่าแบบคนขับไม่รู้จักกับคนที่กระโดด
เจ้าของรถก็ไม่รู้จักกับคนที่กระโดดอะไรอย่างนี้ครับ

คืออยากคุยกับคู่กรณีมาก
เพราะว่าอยากให้มาเจรจากันว่า
จะเอายังไงมาช่วยเหลือรับผิดชอบหน่อยได้ไหม
เพราะว่ารถก็เสียหายเยอะครับ
แล้วก็เสียค่ารักษาไปเยอะเหมือนกัน
ล้างแผลวันละตั้งสามร้อยสิบบาทนะครับ ครับ
ค่ารักษาพยาบาลค่าเสียหายของรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
แล้วก็ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถอะไรต่างๆอีกเนี่ย
เรื่องทางคดีครับสอบถามผู้กำกับการสพบางบัวทอง
ในพื้นที่นนทบุรีบอกว่าสอบปากคำเจ้าของรถกระบะแล้ว
และคนขับกระบะคันดังกล่าวในวันที่เกิดเหตุด้วยครับ
ส่วนคนที่กระโดดลงมาจากท้ายกระบะยังตามตัวไม่ได้
ความยากก็คือเขาเป็นต่างด้าวฮะ
มารับจ้างทำงานรายวันและตอนนี้คาดว่า
น่าจะหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ก็คือคนที่จู่ๆปีนลงมาเลยนั่นแหละครับ
เบื้องต้นคนขับกระบะถูกปรับเงินไป สองพัน บาท
ในข้อหาให้คนนั่งโดยสารบริเวณกระบะด้านท้าย
และนอกจากนี้ก็โดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เพราะว่าคุณขับรถกระบะคันนี้มาเนี่ย
คุณต้องควบคุมดูแลไม่ให้เกิดความเสียหายหรือความสูญเสียใด
ถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น

คนที่ขับรถกระบะเองก็จะต้องรับผิดชอบช่วยเหลือดูแลด้วยนะฮะ
ในขณะเดียวกันครับทางผู้เสียหายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าสามารถเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่ง
กับคนขับกระบะได้เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ